อีกเรื่องหนึ่งต้องบอกว่าเป็นภัยคุกคามผู้หญิงเลยค่ะ
น้องต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านไปโรงเรียนทุกวัน

ปรากฏเจอผู้ชายรุ่นลุง

น้องไม่จอดน้องขี่หนีเข้าไปแล้วก็แบบเข้าไปหลบอยู่ในรั้วบ้าน
ลุงคนนี้มาจอดรอหน้าบ้านคือหวังจะให้น้องออกมาให้ได้
จนน้องต้องอัดคลิปวีดีโอค่ะ

ตามหนูไม่งั้นหนูจะแจ้งตำรวจจริงด้วย

สักพักถามเมื่อกี้เรียกให้จอดทำไมไม่จอดอะ
เป็นคุณคุณจอดไหมคะ ไม่รู้จักกันด้วย คือน้องนักเรียนคนนี้ ใครจะไปจอดล่ะคะ
น้องอายุสิบเจ็ดปีอยู่ชั้นมห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอศรีสมเด็จ

เล่าเรื่องว่าถูกคุณลุงคนนี้ขี่รถตามเธอ
ไปถึงโรงเรียนมาสองครั้งแล้วเธอบอกเธอหวาดกลัวมาก
ทีมข่าวติดต่อไปคุยกับน้องนะคะน้องก็เล่าบอกว่า
ทุกเช้าเธอต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน
เส้นทางมันจะเปลี่ยวหน่อยบ้านคนก็ไม่ได้เยอะมาก

วันเกิดเหตุเธอก็ขี่รถไปเรียนตามปกตินี่แหละ
แล้วก็เจอคุณลุงคนนี้จอดรถอยู่ข้างทาง

ขี่ผ่านไปปุ๊บอ้าวลุงสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วขี่ตามเลย
แล้วตะโกนบอกจอดจอดเดี๋ยวนี้มาประกบข้างเธอ
ตกใจมากตอนนั้นเธอบอกบิดหนีอย่างเดียว
เธอก็บิดหนีเข้าไปหาเพื่อนในหมู่บ้านแล้วก็เข้าไปแอบในบ้านนะคะ
ลุงก็ตามมาแล้วก็มาจอดรถอยู่ต่อท้ายมอเตอร์ไซค์เธอ
แล้วก็จอดคาอยู่ตรงนั้นไม่ยอมไปไหน

บอกว่าลุงคนนี้เคยขี่รถตามเธอมารอบนึงแล้ว

ขี่ไปหาเพื่อนเธอฝากของมาให้
เป็นครีมสองขวดกับหน้ากากอนามัย

กลัวแล้วก็ทั้งโมโหด้วยค่ะ
แต่ว่าก็ต้องตั้งสติให้ได้ค่ะ
คือถ้าพลาดตอนนั้นไม่ตั้งสติ

เคยพูดคุยเคยนั่นกันไหมเคย

หนูก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันค่ะ
แกเป็นคนสติไม่ดีมั้งคะ

ทีนี้เรามองว่าคนแบบนี้นี่เป็นภัยของสังคมไหม

อันตรายมากค่ะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนักเรียนทุกคนค่ะ
คือเหมือนแกนั่งจ้องนักเรียนที่ไปโรงเรียนตลอดเลยค่ะ

ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราจะบอกว่ายังไง
ก็อยากให้ทุกคนนะคะตั้งสติให้มากนะคะ
คือถ้าเจอแบบนี้แล้วก็อย่าตกใจไปค่ะ
คือเราต้องรีบไปหาคนเยอะเยอะไปหาผู้ใหญ่ค่ะ

สุดยอดคือเนี่ยเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างเลยคุณผู้ชมคุณรัชพร
คือถ้าเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบดูแล้วไม่ปลอดภัย

ใช่ค่ะคือน้องเนี่ยมีสติดีมาก

เอาคลิปนี้ไปแจ้งความเลยไปแจ้งกับกำนันผู้ใหญ่บ้านก่อน
จนรู้ว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ

มีฉายาว่าเน่งคอตั้ง
เป็นชาวหมู่บ้านสิบสองในอำเภอศรีสมเด็จนี่แหละ
คือคุณแม่บอกว่าหูแบบนี้เนี่ยแม่เป็นห่วงลูกสาวอะ
มันดูเป็นภัยคุกคามผู้หญิงมากอะค่ะ
ดีใจนะที่ลูกมีสติแล้วก็เอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้
กังวลไม่สบายใจเพราะว่าน้องเขาไม่อยากจะไปโรงเรียนค่ะเขาก็ร้องไห้คุยกับแม่ว่าหลังจากที่ผู้ชายคนนั้นเขากลับไปก็คือร้องไห้กับเพื่อนเลย แล้วก็เลยเป็นกังวลว่าจะแก้ไขยังไงดีค่ะเพราะว่าลูกเราต้องไปโรงเรียนทุก
ในตัวน้องแต่ไม่ได้จะไปทำอะไรน้อง

ตำรวจบอกอ่าไหนก็ไหนขอตรวจปัสสาวะหน่อยได้ไหมคุณว่าสีอะไร

ก็เลยโดนไปสองข้อหาคือมีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย
แล้วก็ข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคัญให้กับผู้อื่น
แล้วไม่รู้ว่าวันอื่นต่อไปจะมาทำแบบนี้หรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้เคยเจอน้องแล้วฝากของมาให้ด้วยนะ